แต่ว่าคดีคุณตังโมครับอันนี้คือไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของคุณตังโมแล้ว
เกี่ยวข้องกับการฟ้องร้องกันไปกันมา

คุณแซนที่โดนคุณอัจฉริยะท้า

ให้ไปสาบานที่วัดหงษ์บุรีรำเนี่ย

แล้วก็บอกถึงกรณีที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม

ไปสาบานที่วัดหงษ์อำเภอพุทธไทยสงฆ์ที่บุรีรำ

คงหมดหนทางทางวิทยาศาสตร์ละ

เธอพร้อมรับคำท้าของคุณอัจฉริยะ
แต่ขอแค่สาบานในกรุงเทพก็พอแล้วกัน

เรื่องที่คุณลุงเขาท้าแซนอะนะคะ ว่า ให้ไปสาบานอะไรอย่างเงี้ยใน
ในเมื่อเขาหมดที่พึ่งทางวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยจะหันหน้าเข้าศัยศาสตร์
ฉันก็คงต้องยอมทำเพื่อความสบายใจของเขาอะนะคะ
แต่แซนขอเป็นในกรุงเทพแล้วถ้าเกิดเขาโอเคก็โอเคค่ะ
แต่ถ้าเกิดเขาจะไปที่บุรีรำฉันขอจุดทูปหน้าบ้านไปพร้อมกันกับเขาก็ได้ค่ะ
แต่ขออย่างเดียวค่ะที่ว่า เขากล้าทำเหมือนแบบเดียวกันกับฉันไหม
เขากล้าที่จะสาบานไหมว่าสิ่งที่เขาทำทุกวันนี้
เพื่อเหยื่ออาชญากรรมโดย ไม่ได้หวังอะไรจริง
อืมท้ากลับ เลย เอาล่ะสิ

นายวิสาพัฒน์หรือว่าคุณแซนเนี่ยมาท้าสาบานกลับ พร้อมเลย พร้อมรับคำท้าทันทีครับ แต่คุณอัจฉริยะยังยืนยันนะว่าไม่ได้จะมาสาบานในกรุง
ต้องไปสาบานที่วัดหงส์บุรีรัมย์เท่านั้น ถ้าไม่ไปวัดหงส์แปลว่ากลัวสิ และคิดว่าที่คุณแซนไม่กล้าไปวัดหงส์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องระยะทางวัดที่มันอยู่ไกลอย่างที่อ้างหรอกแต่เพราะแซนโกหกมากกว่า คือถ้าสาบานที่วัดนี้แล้วอันนี้คุณอัจฉริ

แล้วมาโกหกจะเป็นบ้าภายในเจ็ดวัน
แล้วเขาก็เชื่อว่าความจริงจะเปิดเผย
ภายในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ครับ ค่ะ
จบจากเรื่องคุณอัจฉริยะกับคุณแซน
มาที่คุณกระติกกับพี่เต้ครับ

มอบหมายให้ทนายความไปยื่นฟ้อง
สสเต้มงคลกิจ ต่อศาลอาญามีนบุรี ในฐานความผิดหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาครับ คำฟ้องเนี่ยระบุว่า คู่กรณีก็
โพสต์ข้อความวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับคดีของคุณตังโมมีการแชร์ภาพมีการแชร์เสียง

อ้างว่าคุณแตงโมถูกถีบหรือกระโดดตกเรือ
ซึ่งเข้าข่ายเจตนามินประมาทใส่ความโจทย์ด้วยการโฆษณา
ทำให้ประชาชนเข้าใจผิดไปว่าคุณแตงโมเสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรม
ทำให้โจทย์เสียชื่อเสียงและถูกเกลียดชังครับ
ทีนี้พอคุณเต้รู้ข่าวว่าอ้าวคุณกติกมาฟ้องเขา
พี่เต้โพสต์เลยโพสต์เฟซบุ๊กตอบโต้ว่า
อย่ารีบถอนฟ้องนะน้องติกหมายถึงคุณกติกนะ
อย่ารีบถอนฟ้องนะพี่ขอบใจน้องมากดีเหมือนกันที่โดนฟ้อง
เพราะจะได้ขอหมายสารขอหลักฐานที่สำคัญทั้งหมด
ที่ก่อนหน้านี้ขอไม่ได้เกี่ยวกับคดีคุณแตงโมครับ
ขณะที่ตำรวจชุดคลี่คลายคดีคุณตังโมเดินทางไปที่สนประชาชื่น
ไปดำเนินคดีฮะโอ้ยังไม่จบนะดำเนินคดีกับคุณอัจฉริยะ
ข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานและหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณา
หลังจากที่คุณอัจฉริยะเนี่ยไปแถลงข่าวเมื่อ ยี่สิบ เมษา
แล้วไปพาดพิงกล่าวหาคณะพนักงานสืบสวนสอบสวน
ว่ามีการสร้างหลักฐานเท็จในคดีนี้เพื่อช่วยเหลือผู้ต้องหานั่นเองครับ

ก็ดูเหมือนคุณกติกกับคุณแซนจะเริ่มตั้งตัวได้แล้วนะครับ
เริ่มมีการนะครับที่จะ รุกกลับ รุกกลับ